หญิงสาวที่จังหวัดอุดรธานีเธอมีศักดิ์เป็นยาย
ตอนนี้เสียใจร้องไห้อย่างหนัก
เพราะว่าศพหลานวัยหกขวบ
คาดว่าจะเอาไปทำมนต์ดำทำปั้นเหน่ง
คุณยายเสียใจแบบนี้บอกว่าตอนหลานอยู่

ทีนี้พอไม่มีชีวิตอยู่แล้ว
จะนำศพหลานไปเผา
ก็อยากให้มีอวัยวะครบ สามสิบสอง
อยากให้คนที่ทำเนี่ยนำมาคืนในส่วนของส่วนกระโหลกที่เจาะออกไปเนี่ยนะคะ
เรื่องนี้นางอุไรรัฐเนี่ยนะคะสุวรรณหงษ์อายุสี่สิบห้าปี
เป็นชาวจังหวัดอุดรธานีไปชี้เบ้าปูนบรรจุศพตรงนี้ค่ะ
ของเด็กชายสุกลวัฒน์อยู่ศรีเจริญหรือว่าน้องก้าว

หลานชายที่จมน้ำเสียชีวิตไปเมื่อวันที่ ยี่สิบหก มกราคม สองพัน
โดยทางครอบครัวได้นำศพมาบรรจุไว้ในเบ้าปูนสำหรับเก็บศพแห่งนี้
ใกล้กับเมนวัดส่งเสริมธรรมบ้านใหม่ศรีวิลัย
ในตำบลนิคมสงเคราะห์อำเภอเมืองอุดรธานี
แล้วก็ไปพบว่าศพหลานถูกเจาะกระโหลกหน้าผากไป
นะคะ นางอุไรรัตน์เล่าว่าตนเนี่ยเป็นยายของน้องก้าว
ก่อนหน้านี้ก็อาศัยอยู่ด้วยกันเพราะว่าพ่อแม่หลานแยกทางกัน
พ่อเนี่ยไปมีภรรยาใหม่แม่เนี่ยก็ถูกดำเนินคดีจำหน่ายยาเสพติด
วันที่น้องเสียชีวิตเนี่ยตนเองออกไปรับจ้างตัดอ้อยที่พิศนุโลก

แต่ด้วยความสนของเด็กก็ไปเล่นน้ำท้ายหมู่บ้านกับเพื่อน
แล้วตอนนั้นน้องก็จมน้ำเสียชีวิตไปนะคะ
ทีนี้ก็มีการทำพิธีศพตามประเพณีนะคะ
หลังทำพิธีสวดอภิธรรมเสร็จก็เลยนำร่างของน้องก้าวเนี่ยบรรจุเอาไว้ในเบ้าปูนขนาดกว้าง ห้าสิบ เซนติเมตร ยาว สอง เมตร ที่เมนวัดส่งเสริมธรรม ถามว่าทำไมต้องเอามาบรรจุไว้ในนี้ เขาบอกว่า
เป็นความเชื่อของประเพณีอีสานค่ะ
ใครที่ตายผิดธรรมชาติหรือว่าเสียชีวิตกระทันหันเนี่ย
ต้องเอามาฝังหรือเข้าเบ้าปูนเป็นระยะเวลาอย่างน้อยนะ
ปีเหมือนเพื่อให้เหตุการณ์มันเย็นลงค่ะ
เพราะว่าเหมือนพูดตรงบางคนเขาก็จะมองว่าเป็นการตายโหง

จากนั้นพอเหตุการณ์เริ่มเย็นลง หนึ่งถึงสาม ปีผ่านไปแล้ว
ค่อยขุดขึ้นมาชาปนกิจ
ถ้าไม่ทำตามเขาเป็นความเชื่อกันว่าญาติพี่น้องจะเสียชีวิตติดต่อกัน
และอีกอย่างหนึ่งก็คือเขาอยากรอให้แม่น้องก้าว
โทษในเดือนสิงหาคมนี้ด้วย
จะได้มาทำพิธีให้กับลูก
จริงเพิ่งจะทำบุญอุทิศส่วนกุศลครบหนึ่งร้อยวันให้น้องก้าวไป
เมื่อวันที่ห้าพฤษภาคมที่ผ่านมาเองนะคะ
ทีนี้ก่อนเกิดเหตุเมื่อสองวันก่อนค่ะคุณผู้ชม
หลวงปู่ถนอมเจ้าอาวาสวัดส่งเสริมธรรมเนี่ย
ให้ชาวบ้านมาบอกคุณยายนี่แหละว่า
เบ้าที่บรรจุศพน้องก้าวมันแตก

คุณยายได้ยินแบบนั้นก็รีบเอาอุปกรณ์
จะไปโบกปูนปิดเบ้าให้หลาน
แต่ทีนี้พอไปส่องดูอะค่ะ

เขาบอกว่าศพของหลานนอนในลักษณะตกหมอน

คือตอนที่วางเข้าไปก็วางเข้าไปดีแล้ว

ใช่แล้วพอสังเกตเข้าไปเอาไฟส่องเข้าไปดู
โอ้โหศีรษะของตรงกระโหลกอะค่ะ
ถูกเจาะเอากระดูกหน้าผากไป
คุณยายบอกเชื่อเลยต้องเป็นพวกนิยมคุณสัยมนต์ดำ
ลักเจาะกระดูกหน้าผากศพตายโหง

คือปั้นเน่งจะเป็นเครื่องลางของขลังชนิดหนึ่ง
คุณผู้ชมที่ทำมาจากหน้าผากมนุษย์
หรือว่าส่วนกลางกลางกระหม่อมกลางกระบานของมนุษย์เนี่ย
เอาตรงนี้ไปทำเครื่องลางของขลัง
ป้าเน่งที่ดังที่เคยได้ยินก็คือแม่นาคพระขนง
แม่นาคพระขนงใช่นะคะก็จะเป็นลักษณะแบบนั้น
ทีนี้คุณยายเล่าต่อว่าตอนน้องก้าวมีชีวิตอยู่
ก็รักหลานปานแก้วตาดวงใจ
ทีนี้พอทราบว่าน้องจมน้ำเสียชีวิต
ก็เสียใจร้องไห้แทบขาดใจเหมือนกัน
ทีนี้พอรู้ว่ามีคนมาทุบเบ้า
ลักเจาะเอากระดูกหน้าผากไปทำคุณสัยมนต์ดำอีก

เพราะเชื่อว่าหลานต้องถูกสะกดวิญญาณ
ก็อยากฝากถึงคนที่มาลักเอากระโหลกหลานไปให้นำมาคืน
เพราะมาถึงเวลาเผาหลานจะได้มีร่างกายครบ สามสิบสอง
แล้วก็ฝากให้ตำรวจจับคนร้ายให้ได้ด้วยค่ะ

เพราะว่าผู้กองเพื่อนกับว่ามันอารวาสแล้ว
เริ่มอารวาสแล้วแต่ว่ามันบ่มีผู้ใดกล้าแจ้งความ
ตรงนี้นะคะตำรวจคาดว่าคนร้ายเนี่ยน่าจะเป็น
พวกนิยมคุณสัยมนต์ดำหรือว่าได้รับออเดอร์จากลูกค้า
ซึ่งเมื่อปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด นะคะ ตอนนั้นก็เกิดเหตุลักษณะนี้มาแล้ว
และคนร้ายเนี่ยก็ถูกจับดำเนินคดีไปหมดแล้ว

จากนั้นเนี่ยในพื้นที่ไม่มีเหตุการณ์แบบนี้ขึ้นอีกเลยนะคะ
จนกระทั่งล่าสุดก็มาเกิดเหตุดังกล่าวอีก
ทีนี้ไปตรวจสอบก็พบว่าแก๊งลักกระโหลกผีตายโหง

ตอนนี้ตำรวจคาดว่าจะรู้ตัวคนร้ายแล้วนะคะ
คาดว่าน่าจะจับตัวได้ในเร็วนี้ค่ะ